คุณผู้ชมคะวันนี้ที่กองบังคับการปราบรามค่ะ
นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์

ได้พาสองสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ

ไปร้องขอความเป็นธรรมที่กองปราบค่ะ
เป็นกรณีที่ลูกชายของทั้งคู่เนี่ยนะคะ
เขาเสียชีวิตไปแล้วก็ผ่านไปหกเดือนแล้ว
ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของคดีเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สพรัศดานะคะ

สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
ของทั้งคู่เนี่ยว่าถูกไฟช็อต
แต่ทางพ่อแม่บอกว่าไฟจะช็อตได้ยังไง

คุณหมอบอกว่าเสียชีวิตจากการที่สมองถูกกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคม
แล้วก็มีชาวบ้านในพื้นที่ได้ยินวันเกิดเหตุเนี่ย
ได้ยินเสียงลูกชายตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเหมือนกับถูกทำร้ายร่างกาย

ทางทนายรณรงค์นะคะได้พานายเวียงสิทธิ์คชวันอายุห้าสิบเจ็ดปี
และนางเครือวันสิทธคชวันอายุห้าสิบแปดปี

ไปขอความช่วยเหลือที่กองปราบกรณีลูกชายอะค่ะ
ชื่อว่านายธนวิทย์สิทธิ์คดชวันหรือในหมูอายุยี่สิบสี่ปี

ไปเสียชีวิตที่คลองสาธารณะห่างจากบ้านแค่สองร้อยเมตรเองค่ะ
ในพื้นที่หมู่เก้าอำเภอรัศดาจังหวัดตรัง
มาหกเดือนแล้วคุณผู้ชมแต่คดีกลับไม่คืบหน้า
แล้วผู้ต้องสงสัยเนี่ยเหมือนกับว่า
เป็นลูกชายของตำรวจในพื้นที่
พ่อแม่ของผู้ตายก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ตัวคุณพ่อนะคะบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแปดมีนาคมที่ผ่านมาช่วงเช้า
คือคนในครอบครัวต่างคนต่างก็แยกย้ายไปทำงานนะคะ
กับแม่ไปกรีดยางก็เอาน้ำยางไปขาย
ลูกชายเข้าสวนไปอีกฝั่งหนึ่งห่างจากบ้านสองร้อยเมตรตรงนั้นเป็นแปลงผัก
ต่างคนต่างก็ทำงานนะคะจนใกล้ใกล้เที่ยง
เห็นว่าเอ๊ะทำไมลูกชายยังไม่กลับมากินข้าวก็ออกไปตามหา
ปรากฏว่าลูกชายเสียชีวิตนะคะสภาพศพก็คือนอนคว่ำหน้าอยู่ในคลอง
ส่วนขาเนี่ยอยู่บนตลิ่ง ด้านหลังมีรอยถลอกแล้วก็มีจอบตกอยู่ใกล้ใกล้
พ่อบอกว่าไม่เชื่อว่าลูกชายถูกไฟช็อตค่ะ
คือทางตำรวจสพรัศดาเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วเขาก็ลงความเห็นว่าในหมูเนี่ยถูกไฟช็อตตาย
แต่พ่อบอกว่าไม่เชื่อเพราะว่าผลการชนะสูตรสองครั้งเนี่ยออกมาไม่ตรงกัน
ครั้งแรกคุณหมอที่โรงพยาบาลรัศดาบอกว่าไฟช็อต
แต่ครอบครัวบอกว่าไม่น่าจะไฟช็อตก็เลยส่งไปชนะสูตรเพิ่มที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ปรากฏว่าผลการชนะสูตรเบื้องต้นหมอลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากการที่สมอง
ถูกกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคมทีเนี้ยค่ะทางครอบครัวของในหมูผู้ตายเนี่ย
ก็เลยนำผลการชนะสูตรรอบสองไปมอบให้กับตำรวจ
แล้วก็มีการสอบปากคำพยานไปสามปากแล้ว
แต่ทำไมจนถึงวันนี้เรื่องมันยังเงียบอยู่
ตอนแรกหมอที่โรงพยาบาลรัศดาบอกว่าไฟจอดแน่นอน
ผมไม่ใช่โจทย์หมอไม่มีไฟโจทย์แกว่าโจทย์
เพราะว่าไม่ใช่โจทย์เถียงกับผมอย่างนั้นแหละ
เสร็จแล้วทางครอบครัวก็เออมันสงสัย
แล้วก็เออเราเอาไป อ่าเชียนสู้ดู เอาไปพิสูจน์ดู ก็อย่างนั้นเนี่ย
แล้วก็เนี่ยผลที่ออกมาว่ามันมันไม่เหมือนกันเลยกับที่โรงพยาบาลนี่พูดว่าไปจด
ผลข้างหลังนี่มันมีจำที่ข้างหลังที่ชายโครง
แล้วที่ ข้างนี้ข้างกระหม่ำนี้
คือไอ้ตรงแปลงผัก ที่คูคลองแถวบ้านที่พบศพลูกชายเนี่ย
พ่อบอกว่ามีการโยงสายไฟจากบ้านเข้าไปด้วยไง
ใช่แต่พ่อบอกว่ายังไม่ได้ต่อไฟอะ
โยงไปเฉยเหมือนกับโยงสายไฟไปวัดระยะ

เขาก็เลยติดใจสงสัยเพราะว่าทีแรกก็จะเผาศพลูกอยู่แล้วล่ะ
แล้วพ่อกับแม่ก็บอกว่าคือตอนที่ไปช่วยลูกชายที่นอนเสียชีวิต
อยู่ในคลองเนี่ยนะคือถ้าพ่อแม่ลงไปในคลองไปช่วยดึงลูกชายขึ้นมา
ถ้าไฟมันช็อตจริงพ่อแม่ก็ต้องถูกไฟช็อตไปด้วยสิณตอนนั้นน่ะนะคะ
ทีนี้ค่ะแม่ของผู้ตายบอกว่าเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นการฆาตกรรม
สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องชู้สาวเพราะก่อนหน้าที่ลูกชายเสียชีวิตไปทำงานที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็มีเรื่องชู้สาวเกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ครับ
แม่ยังบอกว่า ตอนก่อนเกิดเหตุลูกชายเคยมาปรึกษา กับที่บ้านนะว่าแฟนสาวเนี่ย
ไปมีสัมพันธ์กับเพื่อนของลูกชายที่เป็นลูกชายของตำรวจในพื้นที่
แต่เป็นลูกติดภรรยาของตำรวจนะไม่ใช่ลูกแท้เป็นลูกเลี้ยง
ตอนนั้นยังบอกว่าก็ให้ปล่อยผู้หญิงไปแต่ว่าหลังเกิดเหตุที่ลูกชายตายนะ
ผิดปกติคือแฟนสาวของลูกชายมาหยิบโทรศัพท์มือถือของลูกชายไปจากที่เกิดเหตุ
ก็เลยสงสัยนะถึงสาเหตุการเสียชีวิตของลูกไปขอโทรศัพท์ลูกชายคืนมาพบว่า
ข้อความจำนวนมากในโทรศัพท์ถูกลบไปหมด
ตอนนี้ที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบคดีนี้นะครับ
ระหว่างที่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตที่ผู้ตายเขา ไปทำงานไปทำอะไรอยู่ที่นั่นเนี่ยนะ
มีตัวละครสี่คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็คือหนึ่งผู้ตายนะ ชื่อหมู
แล้วที่เหลือเอาเป็นนามสมมุตินะครับทุกผู้ชมครับก็มีนางสาวจอยเป็นแฟนสาวของในหมูผู้ตาย
มีในออสที่เป็นลูกชายของตำรวจที่เป็นเพื่อนแถวบ้านของในหมูซึ่งไปทำงานที่ภูเก็ตด้วยกัน
แล้วอีกคนนึงคือนางสาวแพมแพมเนี่ยเป็นแฟนสาวของออส
เท่ากับสองคู่นี่คือเพื่อนชื่อออสนะ
ก่อนเสียชีวิต พ่อกับแม่บอกว่า ลูกชายกลับมาสอบในสิบที่บ้าน
แล้วอยู่ดีวันหนึ่งแพมแฟนของออสก็มาหาลูกชายที่บ้าน มาเพื่อปรึกษาว่า
ถ้าเกิดว่าจอยแฟนของหมูเนี่ย ไปมีอะไรได้เสียกับออสที่เป็นแฟนของแพม
หมูจะเอายังไง ซึ่งในหมูผู้ตายก็บอกว่าก็คงทำอะไรไม่ได้ก็คงปล่อยเขาไปนั่นแหละ นะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้นี่แหละที่ทำให้แม่เชื่อว่ามันต้องเป็นเรื่องบาดหมาง
เกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงระหว่างลูกชายกับนายออสที่เป็นเพื่อนกันแล้วเพื่อนมาแอบตีท้ายครัว
ตามคำบอกเล่าของแฟนของเพื่อนนั่นแหละ น่าจะเป็นชนวนเหตุสำคัญที่ทำให้ลูกของเธอต้องเสียชีวิต
ก่อนก่อนเกิดเหตุนะ มี ลูก ลูก ลูกตำรวจนะ เขากัดแย้งกัน ตอนนั้นแฟนในคนที่ คิด
กลับมาบ้าน แล้วก็ลูกชายป้าก็กลับมาบ้าน แต่ว่าเกวนเกวนในคนที่
แล้วลูกชายก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าเขาจะเอากันเรื่องของเขา
แม่ก็เลยบอกว่าให้น้ำหนักไปที่เรื่องชู้สาวอะนะคะ
เพราะว่าลูกชายก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
ที่จะทำให้โอ้โหถึงขั้นต้องมาฆ่ากันตาย
ว่าเป็นขั้นที่เป็นสาเหตุทำให้ต้องเสียชีวิตนะคะ
ก็มีก็แต่ในออสนี่แหละที่เป็นลูกชายตำรวจในพื้นที่
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบห้าเดือนแล้ว

แล้วเหมือนกับว่าตำรวจไม่ได้ให้ความสนใจในคดีนี้นะคะ
ก็ยื่นเรื่องร้องเรียนไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ก็เลยมาร้องเรียนที่กองปราบเพื่อให้ช่วยคลี่คลายคดี
แล้วทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น แปด มีนาคม

ตำรวจภูทรตรังขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวน

พนักงานสอบสวนรอเอกสารผลการ

โรงพยาบาลบอกว่าส่งผลให้กับตำรวจแล้ว
แล้วก็เลยกลับไปที่ตำรวจอีกตำรวจบอกว่าต้องไปนู่นเลย
สพรัศดาซึ่งเป็นผู้ทำคดีคือโยนกันไปโยนกันมา
เขาก็เลยบอกว่างั้นขอมาร้องกองปราบหน่อยเถอะ
คลี่คลายคดีนี้ให้หน่อยตอนนี้ก็เลยยังไม่เผาศพนะคะ
จนกว่าความจริงจะปรากฏ อ่าพอดีสองโรงพยาบาล
ผลการชนะสูตรไม่ตรงกันด้วย นะ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ใช่ ค่ะ
เราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดตรังค่ะนะฮะไปบ้านของ
ในหมู่ที่เสียชีวิตนะครับก็แน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่เขามาร้องขอความเป็นธรรมอยู่ที่กรุงเทพ
ได้ไปเจอกับน้องสาวของผู้ตายนะฮะคุณระวีการแก้ววิจิตเนี่ยฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปน้องสาวของผู้ตาย
บอกถึงประเด็นที่ทำให้ครอบครัวติดใจสงสัยว่าคือเรื่องความรักของพี่ชาย
เพราะก่อนหน้านี้พี่ชายคบหากับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งพบรักกันในโลกออนไลน์
เป็นคนบ้านเดียวกันนี่แหละที่จังหวัดตรังนะครับ
แล้วชวนกันไปทำงานที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อเดือนเมษายนปีหกหนึ่ง
หลังจากพี่ชายทำงานได้สองเดือนตัวเธอก็ตามไปทำงานอยู่ด้วยนะ
อยู่ห้องพักติดกันน้องก็ไปทำงานที่เดียวกับพี่
พี่ชายอยู่กับแฟนส่วนเธออยู่อีกห้องหนึ่ง
ระหว่างที่ทำงานอยู่ด้วยกันที่ภูเก็ตบางทีพี่ชายมักมาปรับทุกข์กับน้องสาว
นะว่าไม่ไหวกับความรักครั้งนี้เนี่ยพูดประมาณอย่างนี้
ค่ะ จนมีครั้งหนึ่งพี่ชายกับแฟนสาวทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ถึงขั้นต้องเข้าไปห้ามปราม หลังจากนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่ง
ไปขอความช่วยเหลือจากพี่ชายของเธอบอกว่าเดือดร้อน
มาขออาศัยอยู่ด้วยพี่ชายก็ช่วยเหลือ แล้วพี่ชายก็มาเสียชีวิต
แม่เล่าให้เธอฟังว่าพี่ชายมาบอกกับแม่ว่าแอบเห็นสองคนนี้คุยกัน
และเริ่มสงสัยในตัวแฟนสาวกับผู้ชายคนนี้

เพื่อฟังความให้รอบด้านนะฮะ คุณระวีการก็สอบถามไปที่ อดีต แฟนสาวคนนี้นะครับ
ซึ่งเธอยืนยันกับไทยรัฐทีวีนะครับว่าตัวเธอไม่มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของในหมูอดีตแฟนนุ่มเลย
เพราะก่อนที่หมูจะเสียชีวิตยังคุยโทรศัพท์กันอยู่เลยยังบอกรักกันอยู่เลย
ทันทีที่รู้ข่าวส่วนตัวก็ไม่เชื่อว่าเขาจะถูกไฟช็อตตายเชื่อว่าต้องถูกทำอะไรนั่นแหละนะ
แต่ว่าจะมาจากเรื่องอะไรเขาไม่รู้แฟนสาวเขาบอกเขาไม่รู้
ส่วนปมขัดแย้งระหว่างเพื่อนผู้ตายที่ไปขออาศัยอยู่ด้วยที่ภูเก็ตยอมรับว่ามีปัญหากันเรื่องที่อีกฝ่าย
พอย้ายออกไปอยู่ที่อื่นก็ใช้ให้เธอกับผู้ตายส่งของก็คือพวกเสื้อผ้าสัมภาระบัตรประชาชนไปให้
แต่พอส่งให้ไม่ครบก็มีการโพสต์ด่าทอกันหน้าเฟซบุ๊กมันไม่ใช่เรื่องชู้สาว
หน้าเขาจะเสียนะตอนประมาณยังสิบนาทีเกือบตีหกโมงเช้านะยังโตคุยกันอยู่เลยค่ะเขาก็ยัง
บอกรักหนูอยู่เลย อืม ค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าเวลาพิมพ์เจ็ดอะไรน่ะ
ปกติเดี๋ยวว่าไม่ได้โกรธไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ
แล้วระหว่างที่เราคบกันเนี่ยมันมีเรื่องมือที่สามอะไรมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
หรือเป็นการแบบ ไม่มีค่ะ หนูก็ไม่มีมือที่สามหนูก็ไม่มีค่ะ
ยืนยัน ยืนยันไหมคะว่าเรา ยืนยันค่ะ ยืนยันค่ะ หนูไม่มีใคร หมูก็ไม่มีใครค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับชาวบ้านด้วยนะคะ
ที่เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอย่างที่บอกว่าครอบครัวของผู้ตายเนี่ย
เขาบอกว่ามีชาวบ้านได้ยินเสียงเหมือนกับผู้ตายเนี่ยร้องเจ็บปวดทรมาน
ร้องขอความช่วยเหลือคือตรงนั้นเนี่ยมันเป็นป่าสวนยางอะค่ะคุณผู้ชม
เสียงมันก็จะกล้องกล้องมันก็จะดังสะท้อนอะนะคือชาวบ้านที่เขาได้ยินอะ
เขาบอกว่าได้ยินเสียงร้องเหมือนกับเสียงร้องแบบทรมาน
แล้วก็ได้ยินแบบนี้นะคะได้ยินในระยะใกล้ใกล้ไกลกล้องไปกล้องมาแบบนี้สลับกัน
แล้วเสียงก็เงียบไปตอนนั้นเนี่ยคนที่เขาอยู่ในพื้นที่
เขาบอกว่าคิดว่าคนมาหาปลาแล้วก็ถูกอะไรตำหรือว่าบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า
มารู้ว่ามีคนไปพบศพค่ะ
แหละแต่ก็คือไม่นึกว่าเป็นลูกแกนะ ลองให้ช่วยหรือว่ามันมัน ก็ไม่ลองแต่ว่าดังแต่โอ้ยนี่เน่งๆ

ไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มี เพราะว่าได้ยินปะนั้นก็บอกกับปะนั้นอีบากรบก็ไม่ได้แล้วไปเที่ยวเทศก็
ทีมข่าวของเราก็ขยายผลในการตรวจสอบหาความจริงให้เพิ่มนะคะ
ไปดูเรื่องของบ้านของผู้ต้องสงสัย
บ้านของผู้ต้องสงสัยกับบ้านของผู้ตายอยู่ใกล้กันค่ะหลังบ้านเนี่ยมีร่องลำคลองเชื่อมต่อกันด้วยนะคะ
ตรงนี้ส่วนประเด็นที่บอกว่าชายต้องสงสัยเนี่ยเป็นลูกหลานตำรวจยศใหญ่ในพื้นที่
เราก็ไปตรวจสอบมาให้แหล่งข่าวในพื้นที่ให้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
เป็นลูกเลี้ยงของตำรวจนายหนึ่งค่ะแต่ตำรวจนายนี้ก็ไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดูเป็นเพียงแค่ลูกเลี้ยง
แม่ของผู้ต้องสงสัยคนนี้ถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดแล้วก็อยู่ในเรือนจำเขาก็เลยไปอาศัยอยู่กับผู้ตายที่ภูเก็ต
ก็เลยไปอยู่ด้วยกันไปทำงานด้วยกันไงจนมีเรื่องมีราวที่คาดว่าเป็นเรื่องชู้สาวกันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีรายงานว่าตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยหลบหนีหมายจับคดียาเสพติดด้วย
แล้วก็หลังเกิดเรื่องไม่ติดต่อกลับมาที่บ้านอีกเลย พลตำรวจรีนุกูลไกรทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
ก็เลยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะว่ายืนยันว่าจะเร่งรัดคดีนี้ด้วยตัวเอง
เบื้องต้นนะคะร้อยเวรที่รับเรื่องย้ายไปประจำอีกพื้นที่หนึ่งแล้ว
รองผู้กำกับสพรัศดาก็จะรับทำคดีต่อให้
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนทั้งทางตำรวจทั้งทางพ่อแม่ของผู้เสียชีวิต
แล้วยืนยันด้วยว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอน
แล้วหลังจากนั้นก็ส่งไปมอนะครับ แล้ววันนี้ก็มาตามประเด็นว่าอันไหนที่ยังขาดยังสอบ ประเด็นยังไม่ครบต่างๆก็มามอบหมายหน้าที่แต่ละคนก็ของตำรวจแต่ละฝ่ายก็ไปหาข้อมูลและไปสอบสวนเพิ่มเติม